วันนี้สารอาญารัชดามีคำสั่งยกคำร้อง
สำหรับแกนนำกลุ่มคณะราษดรค่ะ
โดยเป็นคดีที่พนักงานสอบสวนสนชนะสงคราม
ยื่นคำร้องขอฝากขังครั้งที่สาม
สำหรับนายพระฤทธิวรักษ์หรือเพนกวิน
นางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลหรือว่ารุ้ง
นายพานุพงศ์จัดนอกหรือว่าไม้ระยอง
แล้วก็นายปฏิวัติสาหร่ายแย้มหรือหมอลำแบงค์
ซึ่งทั้งหมดเป็นผู้ต้องหาในคดีร่วมชุมนุม สิบเก้า กันยา
ทวงอำนาจคืนราษฎรและปักหมุดคณะราษฎร
ท้องสนามหลวงในวันที่ยี่สิบกันยายนนะคะ
นายกฤษดังนุจจรัสทนายความบอกว่า
ทนายความเนี่ยได้ยื่นคำร้องคัดค้านการฝากขัง
ซึ่งสารพิเคราะห์แล้วเห็นว่า
ไม่มีความจำเป็นที่ต้องฝากขังผู้ต้องหาอีกต่อไปนะคะ
ตัดสินใจมีคำสั่งให้ยกคำร้อง
และออกหมายปล่อยผู้ต้องหาทั้งสี่คน
ไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพและทันทะสถานหญิงกลางบางเขน

ล่าสุดที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ

คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามานะครับคุณศักดิ์สิทธิ์ครับ
ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครขณะนี้นะครับ
เริ่มมีกลุ่มมวลชนรวมไปถึงเพื่อนสนิทของแพนกวินและรุ้ง
รวมถึงผู้สื่อข่าวจากหลายสำนักนะครับ
ปักหลักทำข่าวการปล่อยตัวสี่แกนนำนะครับ
ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีการปล่อยตัวออกมานะครับ
ให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศตอนนี้กันก่อน
จะเห็นได้ว่าที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับ
มีกลุ่มเพื่อนสนิทของไม้รุ้งนะครับ
ตอนนี้มารออยู่บริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
หลังจากศาลอาญายกคำร้องฝากขังฝากขังนะครับ
ครั้งที่สามคดีปักหมุดสนามหลวงนะครับ
ในวันที่ยี่สิบแล้วก็ในวันที่มีการชุมนุมวันที่สิบเก้านะครับ
ซึ่งศาลได้ยกคำร้อง นะปล่อยตัว
แพนกวินไม้รุ้งและหมอรำแบงค์นะครับ

เมื่อสักครู่ที่ผ่านมามีการร้องเพลง
นกพิราบขาวบริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ
วันนี้สารอาญารัชดามีคำสั่งยกคำร้อง

ในส่วนของนายพริชชิวารักษ์หรือแพนกวิน

หมอลำแบงค์ผู้ต้องหาในคดีร่วมกันชุมนุม สิบเก้า กันยาทวงอำนาจคืนราษฎรและปักหมุดคณะราษฎรที่ท้องสนามหลวงในวันที่ ยี่สิบ กันยายน
ขณะเดียวกันนะครับนายกฤษดา นุจจรัตน์ทนายความระบุว่าหลังจากที่วันนี้พนักงานสอบสวนได้มายื่นคำร้องขอฝากขังผู้ต้องหาเป็นครั้งที่สาม
ขณะที่ทนายความของผู้ต้องหาได้ยื่นคำร้องคัดค้านการฝากขังครั้งนี้ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าไม่มีความจำเป็นที่ต้องฝากขังผู้ต้องหาอีกต่อไป
ขั้นตอนหลังจากนี้นะครับศาลก็ได้ออกหมายปล่อยผู้ต้องหาทั้งสี่คนไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพและทัณฑสถานหญิงกลางบางเขนเพื่อให้ปล่อยตัวในช่วงเย็นวันนี้นะครับ
โดยบริเวณจุดนี้ก็น่าจะมีการปล่อยแพนกวินไม้นะครับแล้วก็หมอลำแบงค์ส่วนรุ้งนะครับก็น่าจะเป็นที่ทัณฑสถานหญิงกลางบางเขนนะครับในการปล่อยตัวซึ่งบรรยากาศตอนนี้ก็มีเพื่อนๆนะครับมาปักหลักรอกันอยู่รวมถึงสื่อมวลชนจากหลากหลายสำนักทั้งไทยและต่างประเทศนะครับก็รอปักหลักทำข่าวกันอยู่
นี่เป็นบรรยากาศให้คุณผู้ชมดูขณะนี้นะครับ
ทีมข่าวของเรามากันตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมา
ตอนนี้ก็ยังคงรอปักหลักที่จะมีการปล่อยตัวแกนนำทั้งสี่คนอยู่นะครับ
ขณะเดียวกันนี่เป็นบริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
ก็จะเห็นว่ามีสื่อมวลชนก็ตอนนี้ยืนรอทำข่าวกันอยู่
ท่ามกลางพี่น้องประชาชนมวลชนที่บางคนทราบข่าว ก็มานั่งรอให้กำลังใจนะครับ
ขณะเดียวกันก็มีทนายความรวมไปถึงนายแพทย์ทศพรก็มาตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วเช่นเดียวกันนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดขนาดนี้นะครับที่บริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
มาจากเรือนจำเดี๋ยวเราจะติดตามบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครครับ